เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
เขาไปบุกจับกลุ่มเลยนะฮะ
ในการซ่อมฟันปลอมดัดฟันเทือน

โดยเฉพาะวัยรุ่นที่อยากจะไปดัดฟันเหลือเกิน
แต่ว่าปรากฏว่าที่นี่ไม่มีใบอนุญาต
ไม่มีคุณหมอไม่มีแพทย์
ดังนั้นก็เลยต้องเข้าไปสกัดเข้าไปตรวจจับกันหน่อยนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกฉัดมงคลอมรวสิน
ผู้กำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษ
กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคห้า

ซึ่งเป็นลูกจ้างร้านทำฟันจำนวนสามคน
ส่งพนักงานสอบสวนสพช้างเผือก
พร้อมอุปกรณ์การทำฟันจำนวนหลายรายการ
หลังจากที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ
นำหมายค้นของศาลจังหวัดเชียงใหม่
เข้าตรวจค้นร้านทำฟันแห่งนี้
ภายในอาคารธานินพลาซ่าตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
หลังจากรับแจ้งนะครับว่ามีการลักลอบจัดฟันโดยผิดกฎหมาย
ดัดฟันแฟชั่นให้กับวัยรุ่นทั่วไป
ในราคาก็ไม่ได้ถูกนะคุณ
เปิดหน้าร้านเป็นร้านรับซ่อมฟันปลอมบังหน้า
แต่ข้างในดัดฟันจัดฟันใส่เหล็ก
จากการตรวจสอบเพราะว่าผู้ประกอบการวิชาชีพรับจัดฟันร้านนี้
ไม่ได้เป็นบุคคลซึ่งได้รับทะเบียน
และรับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบการวิชาชีพทันตกรรม
จากทันตแพทย์สภาจริงเอาง่ายเถื่อนนะฮะ
ที่ผ่านมามีวัยรุ่นหลายคนเข้าไปดัดฟันแล้ว
ก็ทำให้รูปฟันเสียทรงอันตรายมาก
ที่คุณบอกพันเก้านี่หมายความว่าดัดตลอดแน่เลย
เพราะปกติจัดฟันมันจะประมาณสักสามสี่หมื่น
แล้วก็จ่ายต่อครั้งมันก็ประมาณสองพัน

อันนี้คงติดพันเก้าแล้วก็ตลอดไปเนี่ยแหละ
เป็นแฟชั่นไม่ได้ดัดจริงพอไม่ได้ดัดจริงแบบนี้

โอ้โหเขาต้องดูโครงสร้างฟันพิมพ์ฟันอย่างละเอียดเลยแหละ
ทีนี้พอไม่ได้ไขน็อตจริงไม่ได้ดัดจริง
ไม่มีความรู้ทางการแพทย์เอาฟันเด็กเป็นไงฮะ

โยเกไปเลยโยเกไปนะฮะแล้วก็ต้องไปเสียเงินจัดใหม่กับหมอจริง
แล้วบางทีต้องระวังนะมันอาจจะแบบติดเชื้อไง

นะครับสอบสวนนายไตรพบนันทพรมอายุ สามสิบสี่ ปี
แสดงตัวเป็นเจ้าของร้านพร้อมลูกน้องอีกสามคน
ก็ยอมรับนะครับว่าทำธุรกิจนี้มา สี่ถึงห้า ปีแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจยึดของกลางทั้งหมด
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดี
ข้อหากระทำผิดกฎหมายความผิดตามพระราชบัญญัติวิชาชีพทันตกรรมครับ
ตำรวจบอกว่าร้านนี้เปิดร้านซ่อมฟันปลอมบังหน้า
แล้วก็แอบลักลอบจัดแล้วก็ดัดฟันปลอมให้กับกลุ่มวัยรุ่นซึ่ง
กลุ่มนักเรียนนักศึกษาเข้ามาใช้บริการจำนวนมาก
ในราคาถูกโดยที่ไม่มีใบอนุญาตนะครับ
เกรงว่าจะเกิดอันตรายกับผู้ที่มาใช้บริการเครื่องไม้เครื่องมือไม่สะอาด
เจ้าหน้าที่เอาล่ะก็ต้องเข้มฮะเข้าตรวจสอบจับกลุ่มยึดอุปกรณ์เถื่อนต่างนะครับแล้วก็นำตัว